แต่เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม
เด็กจมน้ำแล้วก็ศูนย์หายไป

แล้วคือเขาก็ตามงม ค้นหากันเมื่อคืนก่อนนี่หากัน จนถึงสี่ทุ่ม แล้วก็เลิกภารกิจค่ะ เนี่ย ครับอือฮึ
ทีนี้พอเมื่อวานตอนบ่ายงมไปอีกสรุปว่าเจอแล้วนะคะ

ใช่ค่ะแล้วเนี่ยเขาปักทงเตือนภัยเอาไว้นะคุณผู้ชม
เห็นภาพแบบนี้ทะเลเนี่ยคลื่นลมแรงมากนะคะ
นักประดาน้ำแล้วก็กู้ภัยมากันเป็นร้อยชีวิตเลยค่ะ
ต้องงมหาเด็กชายวัยแปดขวบเพราะว่าน้องเนี่ยจมน้ำหายไป
ระหว่างบริเวณอ่าวทุ่งซางบ้านบางจากที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพร
ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ
พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุแล้วเนี่ยเขารีบไปหาเลย
ตั้งแต่ตอนเย็นคิดดูงมหากันจนไปถึงสี่ทุ่ม
ไม่เจอตัวน้องนะคะก็ต้องยกเลิกภารกิจไปก่อน
หลังจากนั้นค่ะเมื่อบ่ายวันจันทร์ก็ค้นหากันใหม่
เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยทะเลมีคลื่นลมแรงมากนะคะ
นี่นักประดาน้ำเขาต้องแบ่งกำลังออกเป็นสองชุดหาในน้ำด้วย
หาชายฝั่งด้วยหาอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่าค่ะ
ชุดค้นหาเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากชาวประมงชายฝั่ง
ที่ร่วมค้นหานะคะบอกว่าเจอแล้วเจอร่างเด็กชายที่โดนคลื่นซัดเข้ามาเกยฝั่ง
ห่างจากจุดที่น้องจมน้ำมาทางทิศเหนือประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร
ทีนี้นี่ค่ะเอาร่างของน้องห่อผ้าขาวแล้วก็ส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลประทิวนะคะ
จากการสอบถามข้อมูลคนรอบข้างเนี่ยก็ทราบว่าก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย
มีชาวอเมริกันอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นครูสอนภาษา
อยู่ที่โบสถคริสต์แห่งหนึ่งอยู่ที่มาบอมริตที่ประทิวนี่แหละค่ะ
พาครอบครัวของครูสอนภาษาก็มีภรรยามีลูกชาย
แล้วมีเด็กคนไทยอีกสี่คนแปลว่าเด็กเด็กกันห้าคนเนี่ยนะคะ
มาเที่ยวทะเลในวันหยุดพักผ่อนแบบนี้ตอนนั้นน่ะ
ก็เล่นกันอยู่บนชายหาดน้องคนที่เสียชีวิต
กับลูกของครูสอนภาษาลงไปเล่นน้ำทะเลกัน
แล้วจังหวะนั้นเด็กทั้งสองคนเกาะลูกบอลยางอัดลม
อยู่ห่างจากฝั่งมาสักประมาณสามเมตรกว่าได้ค่ะ
ทีนี้คลื่นมันแรงไงซัดซัดซัดใส่จนเด็กอะ
เสียชีวิตจมน้ำหายไปอะนะคะแล้วลูกชายของครูสอนภาษาเนี่ย
เกาะเกาะยางเอาไว้ค่ะไอ้ที่เป็นลูกบอลยางอัดลม
รูปตัวปลาเนี่ยนะเกาะเอาไว้แน่นเลยแล้วก็มีแรงงานชาวเมียนมา
อยู่ใกล้ในจุดที่เกิดเหตุได้ยินเสียงร้อง
ก็เลยพยายามที่จะลงไปช่วยแล้วก็นำตัวลูกของครูสอนภาษา
ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะคะแต่ทีนี้เด็กอีกคนนึงสิจมหายไป
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำ
ครูสอนภาษาชาวอเมริกันคนนี้แล้วก็กลุ่มคนที่ไปด้วย

จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วย
เพราะว่าถือว่าเป็นคนที่พาเด็กไปเล่นน้ำ
แล้วไม่ได้ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยเพียงพอ
เป็นเหตุให้เด็กจมน้ำเสียชีวิต
อันนี้ก็โดนข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะคะ